คุณผู้ชมค่ะวันนี้วันสุดท้ายของการหยุดพักผ่อนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะสถานีขนส่งหลายแห่งนะคะทั้งรถไฟบขศหรือว่าสนามบิน
ก็จะเต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ
แต่ว่าสนามบินดอนเมืองปีนี้นะคะมีการเปิดให้บริการอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศใหม่
แต่ว่าจุดบริการแท็กซี่ก็ยังคงล่าช้านะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณนัทธิชาดอนสุวรรณค่ะ
อาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศหรืออาคารสองท่าอากาศยานดอนเมืองวันนี้
ขับข้างไปด้วยผู้โดยสารที่ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร
หลังสิ้นสุดวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่
ผู้โดยสารที่มาใช้บริการจำนวนมากต้องหอบสัมภาระต่อคิวรอใช้บริการรถแท็กซี่ภายในท่ากาศยาน
แต่การที่ผู้โดยสารมาใช้บริการพร้อมกันจนคับข้างทำให้รถแท็กซี่ไม่เพียงพอ
ผู้โดยสารต้องยืนรอรถนานตั้งแต่ สิบห้า นาทีไปจนถึง หนึ่ง ชั่วโมง
กรณีที่รถแท็กซี่นั้นขาดช่วงทำให้ผู้โดยสารที่ต้องการเดินไปใช้บริการรถแท็กซี่นั้นต้องต่อแถวรอคิวยาวค่ะ
และยาวไปจนถึงภายในอาคารผู้โดยสาร และด้วยสภาพของอาคารทางเดินที่จะไปยังห้องพักรถแท็กซี่นั้นเป็นจุดอับค่ะ
ทำให้ผู้โดยสารหลายคนไม่สามารถมองเห็นไปยังห้องพักรอรถแท็กซี่ ซึ่งจุดนี้เองค่ะ
ทำให้ผู้โดยสารหลายคนเสียโอกาสที่จะตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้เส้นทางบริการรถสาธารณะอื่นๆแทน
และด้วยสภาพของอาคารค่ะ ที่ยังมีการปรับปรุงไม่แล้วเสร็จทำให้ผู้โดยสารหลายคนนั้นรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
ปัญหาเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้โดยสารหลายคนต้องการให้มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ
แม้ว่าทางเดินมารอใช้บริการรถแท็กซี่อาคารใหม่จะติดป้ายบอกเส้นทางที่ชัดเจน
แต่ด้วยความไม่คุ้นชินและห้องรอพักรถอยู่แยกออกไปจากอาคารผู้โดยสาร
ทำให้ผู้โดยสารบางคนรู้สึกไม่ปลอดภัย รวมไปถึงห้องน้ำที่ยังไม่เพียงพอกับการใช้บริการ
ไม่ชอบตรงทางลงตรงเมื่อกี้ค่ะดูเปลี่ยวๆน่ากลัวดี
แท็กซี่ไกลมาก เดินไกลมากเลยค่ะ ลำบากเวลาเดินมาหาแท็กซี่อะ
วันนั้นผมรอใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงมันก็ค่อนข้างนานมากทุกทีมันจะไม่นาน
ผู้โดยสารก็จะแออัดเพื่อจะรอแท็กซี่เนี่ยฮะนี่วันนี้ผมมารับแฟน
ยังรองรับไม่พอเลยตอนนี้คิวเริ่มยาวแล้วนะครับ
ท่ากาศยานดอนเมืองแก้ไขปัญหาโดยประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสาร
ไปใช้บริการรถแท็กซี่ที่อาคารหนึ่งและประสานศูนย์วิทยุแท็กซี่
ให้เข้ามารองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นและจัดรถรับส่งระยะสั้น
หรือชัตเติ้ลบัสไว้ให้บริการคาดว่าจะรองรับผู้โดยสาร
ที่เดินทางกลับได้วันละกว่า เก้าหมื่น คน
ถ้าผู้โดยสารมีจำนวนมากเราก็จะกระจายผู้โดยสาร
มีประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้ไปใช้ทางด้านอาคารเก่าอาคารหนึ่งอยู่นะครับ
ภายในประเทศก็ยังสับสนมีบ้างแต่เรามีประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสอง
ปัญหาหลักเป็นเรื่องของแท็กซี่เช่นกันค่ะ
แต่อีกปัญหาที่ผู้โดยสารทุกคนต้องประสบ
คือระยะเวลาในการเดินทางในปีนี้ที่ยาวนานขึ้น

แต่ละคนต้องใช้เวลาเพิ่ม สองถึงสาม ชั่วโมง

รอไม่ต้องรอแต่ว่าระยะทางระยะระยะเวลามันมากกว่าปกติ
ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง อันนี้ประมาณ ห้า ชั่วโมงเศษ

แล้วก็มาขึ้นรถรถโดยสารดีกว่า
เอานะมันจะได้ไม่ติดมากขนาดนี้

รถพลิกอัพเยอะอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
ทั้งท้องถนนมีแต่รถพลิกอัพรถส่วนตัวทั้งนั้นเลย
ตลอดคืนนี้จะมีผู้โดยสารใช้บริการรถบขส.
กลับเข้ากรุงเทพมหานครต่อเนื่อง
จนถึงเช้าวันที่สี่มกราคม
หรือมีผู้ใช้บริการสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
ซึ่งบขศได้เตรียมพร้อมรองรับ

ส่วนสถานีรถไฟหัวลำโพงปีนี้
ภาพรวมถือว่าไม่มีปัญหาค่ะ
แม้รถแท็กซี่จะขาดช่วงบ้าง

จึงสามารถระบายผู้โดยสารที่มาใช้บริการ
วันละ เก้าหมื่นแปดพัน คนได้อย่างรวดเร็ว
ณัฐนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน